กับเมนูที่หาทานได้ยากเขาเรียกเมนูนี้ว่าปลาแหนมครับ
หน้าตาเป็นไง เหรอ เป็นของโบราณคุณ เออเป็นขนมว่างโบราณ
อะงั้นไปลองทานกันดูปลาแนมปลาแนมนะไม่ใช่ปลาแหนม
แนมครับเป็นอาหารว่างที่หาทานได้ยากมากนะฮะ
ทีมข่าวของเราก็เลยพาไปดูวิธีการทำและหน้าตามันเป็นยังไง
ต้องบุกไปที่บ้านของคุณเพ็ญจันทร์นินแช่ม
เป็นอดีตข้าราชการที่ออกมาแล้วลาออกมาแล้วเพื่อดูแลคุณแม่วัยแปด
สิบก็คือป้าเผาซึ่งก็เป็นแม่ค้าปลาแนมมานานกว่าสามสิบ
ปีเรียกได้ว่ามีสูตรอยู่แล้วไง แล้วในพื้นที่อำเภอตากฟ้าจังหวัดนครสวรรค์
ตรงนี้เขาทำขายกัน วัตถุดิบที่ต้องใช้
ข้าวคั่วมะพร้าวขูดแบบขาวเลยนะแล้วก็
น้ำขากระเทียมดองแบบหัวหอมแดงซอย
มะนาวมะกรูดซอยปลาหรือกุ้งแห้งปน
น้ำตาลทรายและเกลือนำมาผสม
ตามส่วนผสมต่างตามสูตรนะแล้วก็เทลงไปในข้าวคั่ว
ทีละน้อยทีละน้อยต้องทีละน้อยทีละน้อยเพื่อจะได้เข้ากันดีนะครับ ค่ะ
เขาบอกว่าขั้นตอนนี้ต้องพิถีพิถันค่อยคลุกแล้วก็นวดต่อไปเรื่อย
ประมาณสักสิบถึงสิบห้านาทีจนส่วนผสมเนี่ย
มันเริ่มจะแห้ง จากนั้นตักใส่จานหรือว่าแพ็ค อืม
ใส่กล่องโรยหน้าด้วยกระเทียมดองหัวหอมซอยและพริกแดง
เวลาจะกินกินยังไง ตัก ปลาแนมเนี่ยไปใส่ในใบทองหลางหรือว่าใบชะพู ยังไง คะ
กินคล้ายกับเมี่ยงคำอะ ใส่ผักแล้วก็ห่อห่อนั่นไง เออ
ซึ่งบางพื้นที่เขาก็กินคู่กับไส้กรอกไทยอีกด้วย
เอาป้าเผานะแกบอกว่าเป็นอดีตแม่ค้าขายประแนมเจ้าของสูตรเนี่ยนะฮะ
ก็เล่าว่าปลาแนมจริงนะเธอทำขายมานานแล้วตั้งแต่ราคานะ ห่อละบาท
ขยับขึ้นมาหน่อยสองบาท ขยับอีกนิดนะห้าบาท อืม
แล้วเคยขายที่ราคาแพงสุดคือสิบบาท จนอายุเริ่มมากขึ้นนะ
บอกไม่ไหวแล้วเหนื่อยเลิกเลิกทำดีกว่าแต่ก็กลัวไงว่าคนรุ่นหลังจะไม่รู้จักอาหารว่างโบราณชนิดนี้
คือในจังหวัดนครสวรรค์เขาก็ยังทำกันอยู่แต่ถามว่าทำกี่เจ้าล่ะ มีไม่ถึงสิบเจ้าแล้ว
มันน้อยแล้วไง ทำยากด้วยล่ะคุณ
คุณดูสิใช่ไหมกว่าจะทำออกมาได้ตักใส่กล่องแบบนี้ ตัวเจ้าของสูตรป้าเผาก็ปรึกษา แล้วหาทานยากนะ
กับลูกสาวแล้วก็ตัดสินใจเอางี้เรา return comeback กลับมาทำกันดีไหม ก็ตัดสินใจทำขายแบบออนไลน์นี่แหละ ง่ายๆสบายๆกล่องละยี่สิบบาท แบบนี้คุณผู้ชม ครับดี ค่ะ โอ้โฮ ค่ะ ประหยัดมาก
นี่ ปลาแนมหาทานได้ยาก แล้วรสชาติเป็นยังไงอย่าลืมไลน์มาคอมเมนต์กันมาบอกกล่าวเราหน่อยละกัน ค่ะ
นี่หมายเลขโทรศัพท์ขึ้นให้แล้วนะครับ
เป็นขนมว่างโบราณหาทานยากเนาะบางคนก็ชอบทานนะ มีโอกาสก็ซื้อไปอุดหนุนกันได้นะคะอืม